คุณผู้ชมค่ะเชื่อว่าเช้านี้หลายคนอาจจะตกใจกับยอดนิวไฮของผู้ติดเชื้อโควิดในประเทศไทย
แต่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาหลายคนตกใจค่ะนี่
มาแล้วค่ะอิทธิฤทธิปฏิหารเจ้าแม่นาคี
หลายคนแซวอีคำแก้วมันเป็นงูบ่
นั่นน่ะสิมีหลายชีวิตเหลือเกิน

เอาจริงเราเห็นแวบแรกว่าเฮ้ยเราก็งง

ก่อนหน้านี้เนี่ยใครที่สบประมาทว่าเจ้าแม่คลายมนต์ขลัง

เพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาอย่างที่บอกไปว่าแต้วเนี่ย
โชว์หลักฐานผลตรวจให้เห็นกันชัดเลยว่าเธอนี่นะคะไม่พบเชื้อ
และแพทย์ก็ยังลงความเห็นด้วยว่าเธอนั้นไม่ติดเชื้อด้วยซ้ำค่ะ
แต้วอธิบายเอาไว้นะคะว่าเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมเนี่ยโรงพยาบาลแรกที่เธอเข้ารับการตรวจโควิด
บอกว่าเธอติดโควิดหลังจากนั้นค่ะโรงพยาบาลที่สองนี่นะคะเหมือนจะมีเตียงให้พอได้แบบเข้าไปรักษาตัว
พอเห็นว่าแต้วไม่มีอาการอะไรเจ้าหน้าที่ก็เลยขอตรวจซ้ำดูค่ะ
ตรวจซ้ำสองรอบเลยนะคะซึ่งแต้วก็ได้รับผลเมื่อคืนนี้เองนะคะ
บอกว่าไม่พบเชื้อและผลเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเขาตรวจกันมาแล้วสองครั้งชัดเจนนะฮะ
ซึ่งคุณหมอลงความเห็นว่าแต้วไม่นับว่าเป็นผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
แล้วก็ไม่ต้องเข้ารับการรักษาใดนะคะ
จากการสอบถามผู้จัดการส่วนตัวค่ะก็บอกว่าช่วงนี้เนี่ยแต้วอยู่บ้านไปก่อน
เพราะว่าเอาแน่นอนรู้กันอยู่แล้วงานก็ไม่มีงานถูกเลื่อนออกไปนะคะ
และหลังจากนี้แต้วจะไปตรวจซ้ำอีกครั้งเพื่อความมั่นใจค่ะ
อย่างที่บอกไปนะคะตั้งแต่ตอนต้นบอกว่าพี่สาวเขามีการเคลื่อนไหวเหมือนกัน
เต๋านัทวดีพี่สาวของแต้วนี้นะคะได้โพสต์แจ้งข่าวเรื่องที่น้องสาวไม่ติดโควิดนะฮะ
คือบอกว่าทุกคนเนี่ยจิตตกไปหมดทั้งกังวลเรื่องแต้วไหนจะห่วงแม่ห่วงย่าอีก
แล้วก็ยังมาโดนด่าเสียหายหายสรุปว่าไม่ติดก็ต้องไปทำบุญใหญ่กันแล้วอะค่ะ
เต๋าทิ้งท้ายด้วยว่าใครที่เคยด่าเอาไว้ให้มาขอโทษเลยนะคะ
แล้วก็แต้วก็ได้โพสต์ข้อความนี้ลงไอจีด้วยนะคะ
แล้วก็พี่หมอเนี่ยก็โพสต์เอาไว้ด้วยบอกว่าเนี่ยชีวิตคือลมหายใจอันนี้แต้วโพสต์นะคะ
หลังจากนั้นก็แท็กไปหาที่พี่สาวแล้วก็คุณแม่ของเธอนั่นเองนะคะ
พี่สาวถึงกับร้องห่มร้องไห้เลยเพราะว่าอะไรยกภูเขาออกจากอกนะคะ
ในบ้านมีทั้งคุณย่าคุณยายมีทั้งคุณแม่ด้วยอันนี้ปลอดภัยนะจ๊ะ